คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้ค่ะเรามีภาพมาให้ถ่ายเป็นภาพปริศนามาดูซิว่าในภาพนี้เป็นใครเอ่ย
อะขึ้น ภาพมาเลย ค่ะคุณ ผู้ชมอ่า เน่ เน่เน่ ภาพนี้ ค่ะ ภาพ นี้เลยคือในเพจเจาะใจเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ว่าเป็นภาพของ พี่ดูสัญญากับ แขกรับเชิญท่านหนึ่งให้ทายว่าเป็นใครอะ คุณ ผู้ชมทายสิเขาเป็นใครใคร อะ เออคนนี้ใช่ไหม อ๋อที่เขา ไปออก รายการ กับพี่ ดู ใช่ไหมใคร อะ อ๋อ ค่ะ ฉันคือจะบอกว่าได้ดูภาพนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมแล้วไปเห็นในคอมเมนต์เขาบอกว่าเป็น
อ่ามาดิฉันหรือว่าอีกคนนึงถ้าให้ถ่ายนะพี่อ่อนออนงปัญญาวงค์หรือเปล่าโอ้ก็เหมือนอยู่น่ะใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะต้องเหมือนนี่ไงเป็นคอมเม้นต์เขาบอกเหมือนพี่นุฏเลยเป็นคำตอบที่ผิดจ้ะเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่สอนุฏไม่ใช่พี่อ่อนแล้วเป็นใครอ่ะค่ะคุณทายอาภาพรจ้ะเฮ้ยแม่ทายเชฟบะฉันนี่หรอเชฟบะ

แม่ฮายดิฉันนี่สวยเหมือนสตาร์ฟไว้เหมือนกันนะคะ
ตั้งแต่เชฟบาสเชฟบาสถึงว่าแกชอบเล่าให้ฟัง

สมัยนู้นอายุตอนสามสิบปีที่แล้ว

แกรักแม่แกโอ้นะคะ